มีผู้ชายคนหนึ่งเขาทำงานเป็นคนขับรถขนส่งพัสดุ

ก็เลยรับทำอาชีพเสริม
ด้วยการส่งยาเสพติดไปด้วย

ทั้งยาบ้ายาไอเที่ยวหนึ่งได้สองหมื่นสามหมื่น
เห็นรายได้ดีก็เลยทำแบบนี้มาเรื่อยมา
สุดท้ายไปไม่รอดถูกจับกลุ่มได้
ไปดูภาพนาทีที่ถูกจับกลุ่มได้บนถนนเลยนะฮะ

รถคันสีขาวเนี่ยที่มีหลังคาเนี่ย
มันคือรถขนส่งพัสดุนะฮะ

นั่นคือตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่หนึ่งสี่ชุมพร

นำรถเข้าปิดช้าปิดหัวปิดท้ายเลยนะฮะ
อันนี้เป็นอีซูซูสีขาวตอนเดียวครับ
เป็นรถขนส่งพัสดุทะเบียนสองทพลลิงสามสี่ห้าสองกรุงเทพมหานครครับ
จับได้ที่บริเวณสาราพักผู้โดยสารทางเข้าสำนักสงฆ์เขาเลี้ยว
ถนนเพชรเกษมตำบลเขาชัยราชอำเภอประทิวจังหวัดชุมพร
คนขับคือนายธรรมนูลติ้ววงหรือว่านายตามอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะ
ในรถเนี่ยนอกจากมีพัสดุแล้วก็มียาบ้า หนึ่งหมื่นเมตรนะคุณผู้ชม นะฮะ
ไอซ์อีกสามร้อยห้ากิโลขออภัยสามร้อยกับห้ากรัมนะฮะ
จากการสอบปากคำในธรรมนูลเขาบอกว่าเขาก็มีอาชีพรับจ้างขับรถส่งพัสดุไปนะฮะ
ไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในขาวนะรู้จักกันทางเฟซบุ๊กนะ
จากในเฟซบุ๊กนะรู้แต่ว่าในขาวเนี่ยเป็นคนชุมพรชักชวนมาทำอาชีพเสริมไหมล่ะ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวจะให้นี่มาเป็นคนส่งของให้ดีไหมนะ
รับจ้างส่งยาเสพติดไหนก็ส่งพัสดุอยู่แล้วไง
เสริมแบบนี้ไม่ได้นะ อาชีพเสริมเห็นว่าเออมีคนชักชวนทำอาชีพเสริม
เดี๋ยวจะให้เงินเที่ยวหนึ่งสองหมื่นบ้างสามหมื่นบ้างเขาบอกเออมันก็ดี
มันก็ดีกับงานประจำก็เลยรับทำนะทำเรื่อยมานะฮะ
ธรรมนูลเองก็สารภาพว่าตัวเขาอะนะจริงขับรถส่งพัสดุลงใต้เป็นประจำอยู่แล้ว
แต่รายได้มันก็ไม่ได้พออะไรนะอยากมีเงินเพิ่มก็เลยคิดว่าเออไปทำอาชีพเสริมนั้นก็รายได้ดีก็เลยรับจ้างนั้นเรื่อยมานะฮะ
การทำงานเนี่ยในขาวคนนั้นจะเป็นคนโทรมาสั่งว่าให้ไปรับของจากในเอ็กซ์จากสุพรรณบุรีนะฮะ
แล้วก็ไปส่งในพื้นที่ภาคใต้ทำมาแล้ว สองสาม ครั้งได้ สามหมื่น บ้าง สองหมื่น บ้างก็ว่ากันไปครั้งนี้ที่โดนจับเนี่ยเป็นครั้งที่สามนะ ฮะ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยก็ไปไม่รอดนะฮะถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้แล้วก็แจ้งข้อหาไปนะฮะมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือยาบ้าแล้วก็ไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ส่วนผู้ร่วมขบวนการที่อ้างถึงในข่าวใน X เนี่ยเดี๋ยวจะมีการขยายผลแล้วก็จะเตรียมอนุมัติออกหมายจับกันต่อไปเพราะว่าเขารู้จักกันทาง Facebook แล้วก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุเป็นคนที่ไหนหน้าตาเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ นะครับ ค่ะ